คุณยายแกเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็หายออกไปจากบ้านตั้ง

ปรากฏว่าสามทุ่มกว่ากับสี่ทุ่ม

แล้วโอ้โหสภาพคือคุณยายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลย
ดูจังหวะตอนเจอพยายามจะช่วยคุณยายหน่อยค่ะ

โอเคได้ได้เดี๋ยวช่วยพากลับบ้านนะ

คือมันน่าแปลกหลายเรื่องเลยนะ

ไม่ได้ห่างกันเยอะเลยไม่ถึงโลด้วยซ้ำ
กู้ภัยเองญาติเองไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาหาครั้งแรกนะ

คือญาติหากันตั้งแต่เช้านะฮะยันเกือบหัวค่ำ
ยายหายไปไหนหาไม่เจอเดินวนเดินเวียนอยู่แถวนี้หาไม่เจอ
กระทั่งกู้ภัยมากู้ภัยมาสิบห้านาย
เดินวนเวียนอยู่ตรงนี้ก็ไม่เจอสักที
แต่ทีนี้ทำไมถึงเจอรู้ไหมได้ยินเสียงของผู้หญิงแก่คนหนึ่ง
พูดขึ้นมาว่าเองมากันทำไม
กู้ภัยมองลงไปในน้ำอ้าวคุณยายนี่เอง
ตอนแรกกู้ภัยบอกตกใจนะนึกว่าเป็นเสียงใคร
ใช่เสียงคุณยายหรือเปล่าหรือเสียงวิญญาณอะไรหรือเปล่า

คือเหตุนี้ถ้าคุณยายไม่ตะโกนทักนะไม่มีใครเจอ
นี่คือคุณยายปรานีเจริญด้วยสิริค่ะ
ซึ่งคุณยายปานีแกก็ป่วยเป็นอัลไซเมอร์
หายตัวออกไปจากบ้านพักบ้านจริงอยู่ด้านหลัง
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามนะ
แล้วทั้งวันอย่างที่บอกว่าญาติก็พยายามพยายามค่ะ
จนแบบหมดหนทางไปแจ้งตำรวจที่สพเมืองฉะเชิงเซาแล้วอะ

เมื่อวานนี้นั่งอยู่ตรงท้องร่องท้ายสวนแบบนี้
แต่ว่าตอนที่ไปเจอคุณยายนะ
คุณยายมีถือผ้าห่มออกมาด้วยนะ

แล้วเจ้าหน้าที่น่ะเขาพอเขาเห็นยาย

เพราะว่านับเวลาดูสิคุณสืบสกุลตั้งแต่ตี๕
จนถึงสามทุ่มครึ่งโอ๊ยมันประมาณสิบห้าชั่วโมงใช่ไหม
คือไม่รู้ว่าคุณยายแช่อยู่ในน้ำนานแค่ไหนแล้วนะ
แต่แน่นอนน่าจะเกือบทั้งวัน
แล้วก็คุณยายร้องขอเลยช่วยดึงยายขึ้นหน่อยช่วยดึงยาย
ขึ้นหน่อยกู้ภัยบอกแป๊บนึงนะยายเดี๋ยวหาวิธีกันก่อน

เนื้อตัวคือตัวยายซีดผิวเหี่ยวไปหมดแล้ว

แล้วพอดึงขึ้นมาได้ก็ต้องเอาผ้าห่มที่ยายถือติดมานะ
คือเหมือนกับแบบเอาห่มเอาไว้ก่อนแล้วก็ยกข้ามท้องร่องมา
แล้วก็ช่วยกันยกคุณยายมาค่ะ
ออกมาด้านนอกนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร

กู้ภัยเขาบอกว่าจริงพวกผมเนี่ยนะ
กำลังจะก้าวข้ามท้องร่อง
คือพวกผมมาหากันอยู่แล้วได้ยินเสียงคุณยาย
แล้วพอผมช่วยคุณยายมาได้กำลังจะคุยกับคุณยายว่า
คุณยายยายไปได้ยังไงยายบอกแบบนี้
ยายจะก้าวข้ามท้องร่องแต่ว่ายายก้าวไม่พ้น

ตกลงไปแล้วก็ไปนั่งแช่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ถามว่าเอ้ายายขึ้นมาไม่ได้เหรอไม่ได้หรอก

ใช่ฮะยายบอกแบบนี้ด้วยนะ
ยายเหนื่อยยายหมดแรงยายผลอยหลับไปด้วยคุณ
คือเอ็นตัวหลับตรงตลิ่งตรงนี้ค่ะ
ญาติเขาตะโกนตามหาตอนกลางวันถึงไม่เจอไม่เห็นยายไง
แต่ว่าตอนที่กู้ภัยมาถามกู้ภัยมาค้นหาเท่านั้นแหละ
ยายก็เลยเหมือนตะโกนมาแล้วมีเสียงเข้ามาในความมืด

ก็ได้ยินเสียงคนมาช่วยก็เลยถาม

ถ้าไม่มีประโยคนี้ออกมาจากปากยายนะ
เขาบอกอาจจะยังหากันไม่เจอด้วยซ้ำ
นี่แหละถ้าสมมุติเกิดว่าเรามีญาติผู้สูงอายุ
ที่เป็นอัลไซเมอร์ด้วย
อาจจะต้องมีลูกหลานคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเราก็กังวลเหมือนกันบางทีเดินออกมาจากบ้าน
แล้วจำทางกลับไม่ได้อะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
เดินมาตั้งแปดร้อย แปดร้อยเมตรนะคุณนะจากบ้านนะ